ข้าวแกงค่ะ ข้าวแกงโลกจำเบิร์ตจำดอมจำสักคำจะได้กินไหมที่ร้านเนี้ย

ค่ะ
เรือว่ะเน้นเน้นก่อนเลยเน้น อะเข้า
โอ้โห

ตักแล้วตักอีกตักอีกตักแล้ว

เรื่องคือพ่อครัวแม่ครัว

แต่นี่แต่งตัวไม่มิดชิด อ๋อ มองเรื่องนั้นไป
วันนี้วันนี้เขามาแนววิชาการ แกงไก่ แกงไก่ฟักน่ะ

เขียวล่ะ สี เออนั่นน่ะ

นี่ไงคือหลายคนที่ดูแล้วก็เกิดคำถามแต่เมื่อกี้เอาจริงนะ
พอดูอ่ะดูไปปุ๊บก็แบบเฮ้ยมีผู้หญิงนั่งอยู่ด้วยนี่นะใช่ไหมแล้วถ้าเกิดผู้หญิงไปกับคุณผู้ชาย
เกิดพี่เบิร์ตไปกินกับเมียพี่ เอ๊ะจะยังไงดีนะ อ่า
น่าจะจิกเล็บจมแหละ น่าจะจิกเล็บจมแหละตอนกินไป
หมายถึงเมียจิกพี่เล็บโจ เออ
โหนี่นั่งอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ชมอยู่นะคะ นี่ส่งมากันเพียบเลยเหมือนกัน ฮะ
นี่แหละร้านนี้เดี๋ยวจะบอกพิกัดว่าอยู่ตรงไหนแต่เห็นป้ายข้างหลังใช่ไหมข้าวแกงบุฟเฟ่

เองเหรอ ใช่แล้วกับข้าวหลายอย่างมากเลยนะ

เหรอแต่ว่าเมื่อกี้พันห้ามีทอนนะเขาบอก เขาขึ้นข้างหน้า ก็ถูก
ก็พันห้ามีทอนเหลือทอนเท่าไหร่ พันสี่ ร้อยเออ พันสี่แล้วอ๋อทอนเยอะ เลยล่ะอ๋อเอาเอา

ทีนี้คุณผู้ชมคะวีดีโอคอลคุยหน่อยละกัน

คุณเกดแก้วคุณเกด
อ้าวคุณเกดบอกว่าตั้งใจทำเนี่ยโปรโมทร้าน
ก่อนหน้านี้คือพี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับวงดนตรี
พอเจอปัญหาปั๊บก็ตัดสินใจมาเปิดร้านข้าวแกง

ก็เลยแบบเออเอาไงดีให้น้องมาเต้นในร้านละกัน
ไม่ได้เต้นทุกวันนะจ๊ะไม่ใช่ว่าตอนนี้ปุ๊บเนี่ย
อย่างบางคนจะลุกขึ้นจากการอ่านข่าว

พี่เบิร์ตแน่เลย บอกเลย เหรอ

ใช่ข้าวแกงบุฟเฟ่ให้อร่อยเพลินตาเห็นไหมบางวันก็แบบว่า
เป็นนางงามมีมงมาแบบนี้
นี่เขากี่ถาดนะเนี่ยคือเคยได้ยินข้าวแกงร้อยหม้อไหม?
นี่ต้องข้าวแกงร้อยถาดว่ะดูแล้วดูน่ะดูดิ

เยอะก็ว้าวุ่นหน่อยเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาถาดไหนดี
ประเด็นดราม่าล่ะคะเรื่องยัง

ธรรมดาก็น่าจะทัวร์ก็น่าจะลงมีบ้าง
ก็ตั้งใจบริการลูกค้าทุกคนให้ดีที่สุดแหละแต่ว่าที่ผ่านมาไม่มีลูกค้าคนไหนที่แบบไม่พอใจนะ
บางทีไปกินแบบแบบครอบครัว ใช่ ลองฟัง เมื่อกี้อาม่ายังพาโกไปกินเลย ร้านอะ
พี่เกดเขาหน่อยค่ะ พี่ไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้า
มากินอะเขา happy ไงแล้วลูกค้าที่มากินเด็กๆก็จะไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กโตซะส่วนใหญ่เพราะถ้าเด็กต่ำกว่าห้าขวบพี่ให้กินฟรีอยู่แล้วไงถ้าเด็กโตพี่ก็คิดครึ่งราคา
มันก็จะไม่มีมันก็จะไม่มีในในส่วนตรงนี้นะก็อย่างที่บอกอะ
คนมากินไม่มีอะไรแต่คนไม่มากินนี่ดราม่าเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น ก็อยากให้แบบว่าลองแวะมาชิมดูลองเปิด
ต้องไปลองดูซิว่าตรงปกหรือเปล่า

อ๋อหมายถึงแบบเยอะไหม มี หม้อกี่ถาด ใช่ กี่ถาดคือทุกทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมมีแบบนี้ เขาเริ่มกี่โมงอาทิตย์เริ่มกี่โมง ใช่ ก็เขาขายจริงๆเขาขายตั้งแต่หกโมงเช้าเลย โอ้

คนนะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์อ่าน อ่านสองคนไปเพราะว่าเขาเปิดหกโมงเช้า เผลอๆได้อ่านคนเดียวแหละ อ่าน
ใช่ ใครอยากไป ใครอยากไปนะคะบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทอยู่ริมถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง แถวแถวภาษีเจริญก็เปิดตั้งแต่หก โอ้ ครับ
นะคะใครที่ชอบเต้นแบบนี้

อย่านะอย่าให้เห็นนะวันอาทิตย์เราอ่านข่าวคนเดียว
อ่านสองคนเราค่อยตามไปหลังจบรายการ